พาไปดูที่ระยองที่โรงพยาบาล
มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาต้องเข้ากะเวรดึก
แล้วไปเจอสิ่งนี้ประตูเปิดเองเลื่อนเองอะค่ะ

ประตูแบบนี้หนักไหม หนักนะ หนักสิ
มันอัตโนมัติเปล่าแล้วก็ อะไรผ่าน
เสียหรือเปล่า ไม่ ไม่ใช่ประตูอัตโนมัติ

น่ากลัวนะถ้าเราต้องเข้าเวรกะดึกที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลด้วยนะคุณแล้วเจอแบบนี้รู้สึก

ใช่ มีคนโพสต์คลิปนี้แหละ
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
จะมาขึ้นเวรดึกต้องเจออะไรแบบนี้

ชาวเน็ตหลายคนค่ะมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
บอกว่าเออหลอนจริงแต่บางคนก็พยายามที่จะช่วยจับผิดนะคะ
บอกว่ามีคนเปิดประตูหรือเปล่า

สังเกตดีตรงกระจกด้านล่างประตูเนี่ย

หลังกระจกอาจจะผลักแล้วก็วิ่งหลบไป
แต่หลายคนก็บอกทักท้วงนะบอกเฮ้ยสีขาวไม่ใช่รองเท้า
มันเป็นแสงสะท้อนแสงกระทบจากหลอดไฟ
วิญญาณหรือเปล่า เออนะคะยังยังไม่จบ บางคนก็อธิบายบอกว่า
ประตูแบบนี้มันหนักนะเคยไหมหนักจะตาย

สะกิดแล้ววิ่งหนีไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
แต่ที่แน่คือคุณประตูบานนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
สิริราชปิยมหาการุณ
โอ้โรงพยาบาลศิริราชด้วย ใช่
ถ้าวิเคราะห์ในทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นไปได้ว่า
เซอร์ที่ประตูอาจจะเสียมีเซ็นเซอร์
เป็นประตูอัตโนมัติ
ไอ้บนเห็นไหมดำน่ะคือตรวจจับเซ็นเซอร์
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งมาแล้ว
ตอนนั้นก็หลอนกันไปพักหนึ่งเหมือนกันสุดท้าย
ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะคือพอไปตรวจทางวิทยาศาสตร์

อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเซ็นเซอร์เสียหรือเปล่า

แต่บางคนคือตอนแรกบอกว่าไม่ใช่ประตูอัตโนมัติไง
สุดท้ายก็มาเฉลยแล้วว่าคือประตูอัตโนมัตินะครับ

ครับ หายใจโล่งหน่อย